ยังอยู่กันที่อีกหนึ่งหนุ่มคือต้องบอกว่า
ตัวละครที่มันโลดเล่นอยู่ในละครบุเภสันนิวาสเนี่ย
ดังทุกตัวเลยนะโดยเฉพาะบทบาทของไอ้จ้อยนะคะอุ้มไก่
บอยแห่งอายุทยาของเรานะคะที่รับบทโดยน้องโมสวิสรุธนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
และเหยียวข่าวของเราพี่แจ๊กกะรีนไม่รอช้าไวเวอร์ ไวมาก
เดินทางไปเปิดใจสัมภาษณ์กับน้องจ้อยกันเลยนะคะ
ว่าอย่างไรไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ด่วนร้อนจีที่สุดนะคะแล้วก็สดตอนนี้เลยค่ะ
อยู่กับน้องโมสนะคะ แล้วก็อยากให้ทักทายพี่ๆที่อยู่ในสตูดิโอหน่อยค่ะ
สวัสดีครับพี่พลอยครับสวัสดีครับพี่ใบตองครับผม

ใช่ค่ะโดยเฉพาะใบตองนะคะชอบมากนะคะ
นี่ตัวเป็นนะคะกับน้องจ้อยซึ่งเพิ่งกลับจากอเมริกาเลย

ไม่ไปบวชครับแต่ว่าต้องประหยัดเงินครับเลยโกนผม
รู้ไหมคะว่าตอนนี้กระแสฮิตฟีเวอร์มากไอ้จ้อยเนี่ยค่ะ
รู้ครับรู้ครับอยู่นั่นก็รู้แล้วกลับมานี่ยิ่งรู้เข้าไปใหญ่เลย
แบบว่ามันอย่างนี้เลย

เท้าความก่อนไปอเมริกาไปทำอะไรเอ่ยคะ

ไปมาเจ็ดเดือนครับผม

เขาเชิญไปกินข้าวฟรีที่ร้านอาหารไทย

จริงแต่ว่าน้องโมสเนี่ยค่ะ

ที่สุด อ่าผม อะไรที่สุดคะของโมด
แฟนละครบางทีมีคู่จิ้นกับพี่โป๊ปพี่หมื่นอะได้เห็นภาพตัดต่อไหมอุ้ม
ก็ไม่ค่อยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าจะจะซี้กันอยู่ในกอง ครับผม ค่ะ ก็เฮฮากัน
แต่ว่าด้วยความหน้าหวานของเจ้าจ้อยหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นชาวสีม่วงเป็นเกย์ไหมคะ
ถามกันตรงๆนี่แหละ ไม่เป็นไม่เป็นครับ
มีแฟนหรือยังคะยังครับผมยังครับ
ชอบสาวแบบไหนคะเผื่อแฟนบันเทิงไทยรัฐจะได้รู้
เพิ่งกลับมาเนอะผมก็ชอบสาวผิวแทนนะ

ชอบแบบอายุเยอะน้อยมากไงไหมคะ?
อ่าก็ชอบเพื่อนกันครับเพื่อน
เป็นรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกัน ค่ะแล้วน้องมดอายุเท่าไหร่คะเนี่ย ใช่ครับผม

ก็ผลงานละครตอนนี้ยังเป็นการคุยของผู้ใหญ่อยู่นะครับ

ยังเหลือครึ่งทางแล้วก็แน่นอนมันจะสนุกขึ้นเรื่อย
รับรองว่าเต็มอิ่มมากนะครับ

จ้อยก็จะลาไปพร้อมกับแม่การะเกดกับการะเกดเก็ต

เออได้ไหมอันนั้นคือทำนานแล้วคลิปนั้น
คลิปนั้นทำเมื่อ สามสี่ วันก่อนฮะ
เป็นการชักชวนของพี่เบลล่าครับ

ชวนใบตองกับน้องพลอยมาการะเก็ตเก็ตด้วยกันนะคะ

เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปอัดรายการต่อแล้วนะคะ
ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ